อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องเร่งล่าคือคนร้ายนะครับ
เข้าไปปล้นธนาคารได้เงินไปประมาณ เก้าแสน บาท
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืน

พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผบตร.
ได้นำทีมแถลงการจับกุมผู้ต้องหา

ชิงเงินสดไปถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อย บาท
โดยที่ผู้ต้องหาทั้งสองเป็นคู่รักจอมโจร
ที่มีคดีติดตัวมามากมายทั้งผัวทั้งเมีย
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายชายจะอกหักซะแล้ว
เพราะในขณะที่ฝ่ายชายยอมรับสารภาพ
ฝ่ายหญิงกลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สอง
นายชัยวัฒน์มีชาคะหรือนายแอ้อายุสามสิบสองปี

ถือปืนพกแบบลูกโม่ไม่ทราบขนาด
เข้าไปจี้ชิงปืนจากรปภของธนาคารแห่งหนึ่ง
สาขาเทสโก้โลตัสประชาอุทิศ
จากนั้นก็หันไปจี้พนักงานบริเวณเคาน์เตอร์
และกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปกวาดเงินสด
กว่า แปดแสน บาทใส่กระเป๋าเป้
และออกจากธนาคารขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ก่อนนำมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าที่สวมใส่
และหมวกกันน็อกไปทิ้งคลองในซอยโปร่งอารมณ์
แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน
และนางสาวพกามาศประดับวงหรือหนู
อายุ ยี่สิบเก้า ปี แฟนสาวขับรถยนต์มารับพาหลบหนี
หลังเกิดเหตุชุดคลี่คลายคดี

จนทราบว่าคนร้ายขี่รถหลบหนีไปย่านท่าข้าม
เห็นกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ

ของรถยนต์ที่ใช้หลบหนี

จากที่เกิดเหตุใช้เวลาเพียงไม่นาน

เคยมีคดีติดตัวมาหลายคดี

และขับรถขณะเมาสุรา
พระกามาศแฟนสาวก็อยู่ระหว่าง

ธนบุรี ในข้อหารับของโจร

เป็นคู่รักจอมโจรที่ก่อเหตุ
มาอย่างโชกโชน ก่อนจะมาร่วมกันวาง

ตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับคนร้าย
ทั้งสองทันทีในข้อหา

โดยใช้ผ้าคลุมศีรษะและใบหน้า
เพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้

หรือให้พ้นจากการจับกุม

แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร

สอบสวนเบื้องต้นด้านนายชัยวัฒน์ยอมรับสารภาพ
และบอกเหตุจูงใจในการปล้นครั้งนี้
ว่าตนมีภรรยามาแล้วถึงสามคน

ประกอบกับไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ก่อนจะได้มาคบหากับนางสาวพกามาศ

และร่วมกันวางแผนปล้นครั้งนี้ขึ้น

ตนได้นำเงินไปซื้อทองรูปภัณฑ์

ซึ่งตำรวจได้ติดตามและยึดของกลางไว้ได้

พร้อมสร้อยทองที่นายชัยวัฒน์ซื้อเก็บไว้

ที่ชิงมาจากรปภ.ธนาคาร

รถยนต์ ฮอนด้า ซีวิค สีแดงทะ
พเก้าสี่ศูนย์หก กรุงเทพมหานคร

แต่ดูเหมือนว่าความรักของคู่รักนักปล้นคู่นี้

กลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

และพยานบุคคลที่ระบุตัวชัดเจน
นางสาวพกามาศก็หนีไม่รอด
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในที่สุด